มาดูอีกหนึ่งเรื่องนะคะจากที่เมื่อวานนี้คนเก็บขยะค่ะ
ไปพบถุงดำถูกทิ้งไว้ที่บ่อขยะของเทศบาลนครหาดใหญ่นะคะ
ตอนแรกจับดูมันหนักเปียกและเหม็น
สงสัยว่าข้างในมันมีอะไรเอามีดกรีดออกดู
ดูก็ยังไม่แน่ใจอีกเป็นซากสัตว์หรือเปล่า
เปิดดูอีกทีแล้วเรียกสามีมาดูคนที่ไปเจอนี่เป็นผู้หญิงนะ
เรียกสามีมาดูสรุปแล้วช่วยกันดูปรากฏว่าเป็นศพเด็กนะคะ
ตัวใหญ่แล้วด้วยอายุคันประมาณใกล้คลอดอะค่ะ
จากการตรวจสอบอายุคันประมาณเจ็ดเดือนด้วยกันนะคะ

ตามหาตัวแม่ใจร้ายคนนี้เจอแล้วเป็นหญิงชาวพม่า
สอบปากคำเบื้องต้นบอกว่าคลอดกระทันหัน
แล้วพอคลอดออกมาเนี่ยจับดูลูกไม่ร้อง
คาดว่าน่าจะเสียชีวิตก็เลยตกใจเลยเอาไปทิ้งนะคะ
ตำรวจภูทรหาดใหญ่จังหวัดสงขลาเข้าตรวจสอบร่างเด็กทารก
ที่ถูกเอามาทิ้งไว้ที่บ่อขยะของเทศบาลนครหาดใหญ่สงขลา
เบื้องต้นพบว่าเป็นศพเด็กทารกเพศชายแรกเกิด
ร่างกายเปลือยเปล่าถูกใส่ไว้ในถุงพลาสติกนะคะ
คือถุงด้านในเป็นสีแดงแล้วเอาถุงดำซ้อนอีกทีหนึ่ง
สภาพยังมีรกติดอยู่เลยยังมีสายสดือติดอยู่เลยนะคะ

จากการสอบถามนางสิริพรชัยทัศน์อายุสี่สิบแปดปีคนหาของเก่า
คนนี้บอกว่าตนเองเป็นคนพบถุงดำใบนี้เป็นคนแรก
เจอในระหว่างที่คุยหาของเก่า
จากนั้นจับดูมันหนักเปียกเหม็น
ก็เลยเอ๊ะสงสัยว่ามันข้างในมันมีอะไรก็เลยใช้มีดกรีด
ทีแรกเปิดออกดูคิดว่าเป็นซากสัตว์มองไม่ชัดนะคะ
ก็เลยเรียกให้แฟนมาดูเรียกให้สามีมาดูช่วยกัน
ปรากฏว่าพบว่าเป็นศพเด็กทารกตกใจค่ะ
รีบแจ้งเจ้าหน้าที่ให้เข้ามาดูต่อนะคะ
ทีนี้จากข้อมูลของเจ้าหน้าที่เก็บขยะของเทศบาลเมืองควนลังทราบว่า
ถุงขยะใบนี้เก็บมาจากโรงงานแห่งหนึ่งซึ่งอยู่ไม่ไกลจากบ่อขยะ
อธิบายแบบนี้ก่อนนะคะบ่อขยะนี่เป็นบ่อขยะลักษณะรวมกันจากขยะหลายๆที่
ลักษณะหลายหลายไร่กองเป็นภูเขาเหล่ากาเพราะฉะนั้น
จุดที่เอามาทิ้งขยะเนี่ยจะมาจากหลายจุดด้วยกันเอามารวมกันในจุดเดียวนะคะ
ล่าสุดตำรวจชุดสืบสวนสภหาดใหญ่พร้อมหน่วยกู้ชีพเทศบาลเมืองควนลัง
เข้าไปตรวจสอบบ้านพักคนงานอยู่ภายในโรงงานแห่งหนึ่ง
เพราะว่าตำรวจไปรู้ตัวแล้วนะคะสำหรับแม่ใจร้ายคนนี้นะคะ
เป็นหญิงชาวพม่าอายุสามสิบปีทีนี้เอาตัวมาสอบสวน
รับสารภาพค่ะบอกว่าเป็นแม่ของทารกจริงเป็นคนเอาศพไปทิ้งเองแหละ
จากการตรวจสอบภายในห้องพักพบผ้านวมเปื้อนเลือดด้วย
เจ้าหน้าที่เก็บไว้เป็นหลักฐานนะคะและนำตัวไปสอบสวนที่สภหาดใหญ่เพิ่มเติม
พร้อมกับสามีด้วยสามีเนี่ยทำงานอยู่โรงงานเดียวกัน
เล่าว่าท้องท้องนี้เป็นท้องลูกคนที่สองแล้ว
ช่วงตีสี่ขออภัยนะคะช่วงสี่โมงเย็นเมื่อวานนี้
ปวดท้องค่ะคลอดกระทันหันในห้องเลย
พอคลอดออกมานะคะตอนนั้นอยู่คนเดียว
เห็นเด็กแน่นิ่งไปไม่มีเสียงร้อง
อ้าวไม่มีลมหายใจก็เลยคาดว่าลูกน่าจะตายแล้ว
ตอนนั้นตกใจค่ะทำอะไรไม่ถูกก่อนที่จะเอาลูกเนี่ย
ห่อผ้าแล้วเอาห่อใส่ถุงสองชั้นแล้วเอาไปทิ้งในขยะของโรงงานนะคะ
ร้อยตำรวจเอกวัลลบสุภาชัยกิจรองสารวัตรสอบสวนสภหาดใหญ่เปิดเผยค่ะ
ทางคดีต้องรอผลการชนสูตรศพจากแพทย์นะคะว่าเด็กเสียชีวิตตั้งแต่อยู่ในท้อง
ตามที่แม่อ้างหรือเสียชีวิตหลังจากที่คลอดออกมาแล้ว
ตอนนี้เหลือแต่เรียกตัวมาสอบสวนในรายละเอียดเพิ่มเติม
แต่ว่าตำรวจก็ยังไม่ได้แจ้งข้อกล่าวหาหรือว่าเอาผิดใดนะคะ
พร้อมให้นายจ้างมารับตัวกลับไปเพราะว่าเป็นแรงงานต่างด้าว
จากนี้ต้องรอค่ะรอกว่าผลชนะสูตรสาเหตุการเสียชีวิตของเด็ก
จะออกมาจากแพทย์ใช้เวลาประมาณสองสัปดาห์ด้วยกัน
ก็ต้องดูว่าสรุปแล้วคลอดออกมาแล้วแม่ทำให้ตาย
หรือตายตั้งแต่อยู่ในท้องสายรกพันคอหายใจไม่ออกจากอะไรแล้วตาย
อันนี้ตำรวจขอดูก่อนนะคะ ก็เป็นหน้าที่ของคุณหมอด้วยนะคะ